พลาสติก พลาสติกโฟมหนังสือพิมพ์

มันจะลามไปที่โรงงานข้างมีโรงงานอยู่คุณผู้ชม
ดูนี่คนมาถึงเอาน้ำสาด

ชาวบ้านหิ้วมาคนละกระป๋องสองกระป๋อง

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นค่ะคุณผู้ชม

แล้วเห็นไหมมันไม่ใช่เป็นพื้นที่ลาน
แบบกว้างโล่งนะคุณก๊อฟคุณขวัญ

แล้วพอมีเหตุไฟไหม้แบบนี้นี่

ต้นเพลิงมันอยู่ตรงบ้านหลังนี้

ตรงนั้นมันก็มีพวกแผ่นโฟม

ไส้กรองอากาศยางรถยนต์ต่างเนี่ยนะคะ
แล้วมันอยู่ติดกับกำแพงโรงงานด้วย

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมฉีดน้ำอยู่แบบนี้ค่ะ

ชาวบ้าน ที่เขาอยู่ แถวนั้น คุณเจษดาสะเก็ดไฟมันตกมาเหรอ
เขาบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงคนตะโกน

แล้วก็บอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้มาช่วยกันดับหน่อย

หิ้วน้ำมาคนละกระป๋องสองกระป๋องแล้วไม่ดับค่ะ

แล้วสาเหตุตอนนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะ
ถามว่า นี่พอรถดับเพลิงมา ห้า คัน มอง มองที่พี่มองตะวัน

นี่ดีนะเนี่ยไม่ลามไปข้างๆเข้าไปโรงงานแล้วเสร็จเลยนะคะ